แต่ไปดูเรื่องของวงการท้องถนนกันบ้าง

เพราะว่ารถบรรทุกขับมาดี
ขับมาบนถนนจู่
ล้อหลุดกระเด็นข้ามเกาะกลางถนนไปเลยจ้ะ
โอ้ผม ผมชอบนะขอชื่นชมทีมงานจริงๆโอ้ คุณคะ

เพราะว่าภาพนี้จริงคือไม่มีเสียง
เพราะมันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม

เพราะว่ามันเป็นกล้องวงจรปิดจากคาแคร์แห่งหนึ่ง
ที่อยู่ริมถนนสายสุขประยูนนะคะ
อยู่ในอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี

แล้วก็วิ่งมาจากทางอำเภอเมืองชนบุรี
มุ่งหน้าเข้าไปที่อำเภอพนัฐนิคม
แล้วพอมาถึงที่จุดบริเวณเกิดเหตุตรงนี้

ล้อหน้าเจ้าปัญหาเนี่ยค่ะ
มันหลุดลอยและลิ้วปลิวเคว้ง
คว้างท่ามกลางเกาะถนนมาเลย

ข้ามเกาะกลางถนนแล้วกระเด็นไป

รถเนี่ยเขาวิ่งมาตรงวิ่งสวนเลน

แล้วโดนล้อของรถบรรทุกคันนี้
ชนเข้าเต็มแรงจนหน้ารถเนี่ย

แล้วล้อรถเนี่ยมันก็ลอยกระเด็นข้ามไปอีกที

และประตูของรถกระบะเนี่ยมีรอยบุบเสียหายไปเลย

ชื่อว่าคุณปริชาติอินสตุล

เฮ้ยไม่รู้ว่าล้อรถเนี่ย

ทำให้ล้อมันกระแทกเข้ากับหน้ารถของเธอ

โชคดีนะที่รถของเธอมันสูง

มันก็เลยทำให้ล้อเนี่ยมันกระเด็นมาไม่ถึงช่วงคนขับ

กระจกแตกนะกระจกร้าวเลยอะ

คลอดลูกไปหาหมอ จะคลอดลูก
พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นล้อรถที่ชนกับรถสีขาวแล้วนะ

มันกระเด็นข้ามมาหารถตัวเองเลยอะ
เขาก็เลยตัดสินใจหักพวงมาลัยหลบ อืม ทำให้ล้อของรถคันนั้นน่ะ
มันพุ่งชนได้แค่ด้านข้างของรถพี่เขาไงสำหรับรถวีโก้สีดำอะเออ
โอ้โหหวาดเสียวอะคุณภรรยาก็จะท้องแก่ใกล้คลอดแล้วอะ
อืม อะฟังผู้ที่โดนชนไปแล้วนะมาฟังด้านของคนขับรถสิบล้อหน่อย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาขับรถเพื่อที่จะนำเหล็กไปส่งให้กับลูกค้า
แล้วก็กำลังจะขับกลับร้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ครับ
ขับมาอยู่ดีเลยขับมาเรื่อยแต่พอมาถึงที่เกิดเหตุ
รถเกิดบังคับไม่อยู่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เฮ้ยเห็นเลยเห็นชัดเลยว่า
ล้อรถของตัวเองเนี่ยหลุดแล้วก็ลอยข้ามเกาะกลางถนนไปฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ไปชนกับเขา ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้นะคะ ครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐานและนายสนทยาชมศรีคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วก็คู่กรณีเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดกันอีกครั้ง
เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยนะ
สำหรับการที่รถบรรทุกล้อหลุดแล้วเกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไปถึง
ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของบริษัทรถนะให้ตรวจเช็คสภาพรถก่อนที่จะทำการขับขี่ออกไป